ส่วนนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ติ๊งนังช้างติ๊ง
ตั้งนิ่งอันนี้แก้ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ก็ได้พูดผิดนี่เอง
คุณรุ่งสุริยานักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่
ตอนนี้เขาก็หันเบนเข็มไปจับไมค์แหล่
ในฐานะหมอทำขวัญนาคซะแล้วนะคะ
หลายคนก็สงสัยกันเหมือนกันว่าพี่รุ่งเนี่ย
เปลี่ยนทิศทางหรือว่ายังไง
หรือว่าเป็นเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
มันโดดเด้งเด่นกว่าหรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยไม่ปล่อยให้เมาส์กันไปนาน

คว้าตัวนักร้องหนุ่มรุ่นใหญ่มาเคลียร์ทันทีเลยนะคะ

จริงส่วนหนึ่งก็เกิดจากกระแสข่าวเมาส์จริงแหละ

ต้องการจะสารฝันตัวเองให้สำเร็จ
เพราะว่าการแหล่เป็นสิ่งที่พี่รุ่งรักมากด้วย

ว่าพี่รุ่งจะทิ้งไมค์ร้องเพลงเพื่อไปทำขวัญนาคอย่างเดียว
เพราะว่าพี่รุ่งบอกว่าตั้งใจว่าจะทำสองอย่างคู่ขนานไปให้ดีที่สุด
จุดหนึ่งคือนั่นสามารถที่จะเป็นอาชีพได้นะครับ

เพราะว่าเขาเรียกว่าเก่าไปใหม่มา

เป็นวัฒจักรเพราะฉะนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วย
ก็คือหาสิ่งรองรับทำเพลงของเรานั้นเนี่ย
พี่ก็พยายามที่จะทำเพลงออกสู่ตลาดเพลง
นะครับนั่นก็คือกับสื่อทางเลือกลง ยูทูป อะไรอย่างเงี้ย

อยู่ที่วาสนาอยู่ที่คนฟัง
ว่าจะให้โอกาสเราไหมไม่ทิ้งครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำขวัญนาคเนี่ย
ตอนนี้คือยังเป็นเหมือนงานอดิเรก
ใช่ไหมครับการร้องเพลงเพราะว่าเรามาจากการร้องเพลง
เป็นนักร้องนะครับผมไม่ได้เป็นนักแหล่
เพราะฉะนั้นนักแหล่นี่ต้องศึกษาศาสตร์นี้อีก
แต่ก็ต้องบอกว่าพี่รุ่งเนี่ยทำหน้าที่ของนักแหล่ได้ดีมาก
เพราะว่าการแหล่มันไม่ได้ง่ายเลย
ปัจจุบันนี้ก็หาคนที่แหล่แบบนี้ได้ยากแล้วกัน
หมอทำขวัญนาคหายากคุณ
บอกว่าต้องแหล่เพราะด้วยนะใช่ไหม
อย่างพี่รุ่งสุริยาเองเนี่ยเขาก็มีลูกคอมีเนื้อเสียงที่เขาบอกว่าให้ฝึก
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ

เห็นแต่จิ้งจกตุ๊กแกดิฉัน
แต่ต้องบอกว่าพี่รุ่งสุริยาเนี่ยเขายืนยันแล้วนะว่า

เพราะมันเป็นสิ่งยากนะคะมันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลย

แฟนไม่ต้องตกใจไปคือแฟนอาจจะกังวลแหละว่า
เดี๋ยวพี่รุ่งจะไม่มาร้องเพลงให้ฟังอีกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำยืนยันนะคะว่ายังคงมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอจังหวะโอกาสอีก
ก็แฟนก็ให้กำลังใจพี่รุ่งกันต่อไปได้นะจ๊ะ